คุณผู้ชมคะร้านทำผมฝากถามมาว่าไม่แน่ใจมุกนี้กำลังระบาดหรืออย่างไร

บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงน่าจะเป็นชาวเกาหลีนะคะ

ใช้เวลาทำผมอยู่เป็นสิบชั่วโมงค่ะพี่อุ๋ย

จริงพี่อุ๋ยคือหลายชั่วโมงบางทีอยู่เป็นวัน

แต่ประเด็นคือพอทำเสร็จปุ๊บ

ทำเป็นสิบชั่วโมงบอกสีไม่ตรงปกไม่จ่ายเงิน

แต่ทางร้านก็พยายามจะอธิบายไปแล้วว่า
เวลาเปิดหนังสือที่เขาจะมีแบบให้ดูสีผมใช่ไหมพี่

คือมันจะไม่เหมือนเป๊ะหรอกเวลามาทำกับผมเราจริง เห็นไหม

แต่ด้วยผมของลูกค้าแต่ละคนเนี่ย

บางคนเส้นเล็กบางคนเส้นใหญ่บางคนสีเข้มบางคนสีอ่อน
พอทำออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะ

แต่สิ่งที่ได้คือเป็นภาพขวามือค่ะคุณผู้ชม

เขาก็เลยบอกว่ามันไม่เหมือนกับที่บอกว่าจะทำออกมาแบบนี้เลย

เจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยมันเหตุการณ์เกิดขึ้นสองกรกฎาคม
เขาไม่ยอมจ่ายจริงพี่อุ๋ยยังไงก็ไม่ยอมจ่าย
รู้สึกนั่งน่าจะเป็นเสื้อขาวจะแฟนเขาเนอะ
คือเจ้าของร้านก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้
เดี๋ยวยอมให้กลับไปเป็นสีดำสีเดิม

ไม่ยอมคืนแต่ไม่จ่ายเงิน
เถียงกันอยู่นานมากคุณผู้ชม

ตำรวจในพื้นที่และตำรวจท่องเที่ยว

ตอนแรกก็แบบไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอม

สุดท้ายตกลงกันได้ว่า
ลูกค้ายอมจ่ายแค่ครึ่งเดียวคือ สามพัน บาท

ทางร้านบอกว่าโอ้โหตอนทำเสร็จอะสี่ทุ่มแล้วพี่อุ๋ย
กว่าจะเจรจาอะไรกันได้เที่ยงคืน

สามพันนี่คือทางร้านขัดทุนนะ

สงสัยว่าเขาตั้งใจจะมาหลอกทำสีผมฟรีหรือเปล่า

ก็เขาเลยฝากบอกว่าเผื่อร้านอื่นเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้

เหมือนเป็นการเราก็มีศักดิ์ศรีครับ

ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะมาทำผมแบบทำฟรี

พอหลังจากเกิดเรื่องไปช่างทำผมมาบอกเยอะมาก

ส่วนมากก็จะเจอแบบมาทำผมแล้วก็ไม่จ่ายเงินอะไรเงี้ย
แล้วสิ่งที่เขาต้องทำคือเขาก็ต้องยอม

ผมอยากจะให้ให้คนที่ต่างชาติได้

และมีคำหนึ่งที่เขาพูดจนผมแบบ

ภูมิใจมากเหรอกับอาชีพช่างทำผม

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะเหมือนกันนะพี่อุ๋ย

มันก็ไม่ใช่อย่างที่เราอยากได้จริง

ษาอังกฤษนะเท่าที่ฟังตอนที่เขาแบบ โวยวายโวยวายอะไรอยู่ในร้านเนี่ยเออ ใช่ คุณผู้ชมว่ายังไงอะคะเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าเออสีมันก็ไม่ตรงจริงหรือท่านผู้ชมผู้ชายก็ได้เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ทำสีผมเยอะ ๆใช่ค่ะ ก็ แต่ทางร้านเขาบอกว่าก็ได้แจ้งไปแล้วว่ามันคงเหมือนเป๊ะไม่ได้หรอก ใช่ทางร้านบอกพยายามจะอธิบายแล้วค่ะแต่สุดท้ายจบลงที่เธอก็ยอมจ่ายครึ่งหนึ่งนะคะครับ อ่า ถ้าเป็นพี่พี่คงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่เหมือนผู้ชาย เพราะพี่กลับไปรอที่บ้านค่ะ